ในการเปิดศูนย์รับแจ้งคนทำงานต่างด้าว
ให้ไปจดทะเบียนให้ไปแจ้งอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ในกรุงเทพสิบเอ็ดแห่งแล้วก็ตามต่างจังหวัดทั่วประเทศด้วย
แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง

ผู้ประกอบการเองทั้งตัวบรรยายงานต่างด้าวเอง

วันนี้คุณสุภาพคลิกขจายจะมาเคลียร์จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำอย่างไร
ทั้งฝั่งของผู้ประกอบการทั้งฝั่งของบรรยายงานต่างด้าว
ทำอย่างไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายและไม่ถูกจับ
ติดตามพร้อมกันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันอาทิตย์ครับ

ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์นี้จัดตามคำขอ
ของบรรดานายจ้างที่มีลูกจ้างเป็นคนต่างด้าว
ไม่ว่าจะมีใบสีชมพูแล้ว

สงสัยกันเยอะเลยครับว่า
คราวนี้ต้องไปทำอะไรบ้าง
คนที่มีนายหน้าทำให้เสร็จ
ที่แล้วแล้วมานั่นไม่มีปัญหาครับ
ถ้านายจ้างผู้ประกอบการ
จะเป็นคนทำงานบ้านร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาจะเริ่มต้นไปที่ไหน

ต้องเอาเอกสารอะไรไปบ้าง
ลูกจ้างที่มีใบชมพูแล้วต้องทำยังไง
ลูกจ้างที่ไม่มีอะไรเลยจะต้องทำยังไง
จะต้องไปกี่ครั้งไปตรวจโรคไปโน่นมานี่
หลายคนไม่รู้จริงครับ
ไม่เข้าใจขั้นตอนจริงเออแล้วจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่
ไอ้ที่เขาบอกว่า สองหมื่น
ตอนหลังก็มีคำชี้แจงว่าไม่ใช่ เก้าร้อย บวกพันเดียวเอง
ฉะนั้นท่ามกลางความสับสนของคนที่เป็นนายจ้าง

เพราะว่าผมได้เชิญคนที่เป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ท่านเป็นผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางาน
สังกัดกระทรวงแรงงานเจ้าของเรื่องเลยครับ
เจ้าของเรื่องเลยครับฉะนั้นท่านจะมีคำตอบให้พวกเรา
คุณพิชิตนินทองคำเป็นแขกเชิญของผมครับ
สวัสดีครับท่าน ผู้ตรวจครับ เอา ครับสวัสดีครับ

ผมถามแทนชาวบ้านสมมุติว่ามีลูกจ้าง
เอาที่ทำงานบ้านกันแล้วกันนะ ง่ายดีทำงานบ้าน ครับผม
สมมุติมีอยู่สองคนคนหนึ่งใบสีได้ใบสีชมพูแล้ว
คนหนึ่งไม่มีอะไรเลยเอาเริ่มต้นก่อนว่า
จะต้องทำอย่างไร ใช่ไหม เออต้อง จะต้องทำยังไงอ้าว
ก็ต้องแยกออกมาเป็นสองประเด็น นะครับ อ่า อ่าอ่า
เพราะว่ามีสองส่วนที่เกี่ยวข้องกันคือ

บัตรชมพูคือมีอนุญาตให้เข้าเมืองแล้ว ได้รับอนุญาตให้ผ่อนผันให้อยู่
ในราชอาณาจักรไทยนะครับและก็ได้รับอนุญาตให้ทำงาน
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ยังเป็นคนที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมาแต่รัฐบาลก็ผ่อนผันอนุญาตให้อยู่เป็นการชั่วคราว
ไปจนถึงมีนา ปีหกหนึ่ง สาม
โดยมีเงื่อนไขว่า ในช่วงระหว่างเวลาที่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับ อ่า
จะต้องดำเนินการตรวจสัญชาติจากประเทศต้นทาง
เพื่อให้ได้เอกสารของประเทศต้นทางกลับมายืนยัน
แล้วก็จะได้รับอนุญาตให้ทำงานอยู่ต่อในประเทศไทยอีก
นะครับ ฉะนั้นพวกที่มีใบชมพูเนี่ยได้รับการตรวจสอบจากประเทศต้นทางแล้ว
ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ นะครับยังไม่ได้รับการตรวจสอบอ๋อ
เป็นการผ่อนผันให้เขาอยู่ทำงานเป็นการชั่วคราว
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบในระหว่างเวลานี้
ดังนั้นในกรณีของแรงงานที่ถือบัตรชมพู
ถ้าเป็นแรงงานสัญชาติเมียนมา ฮะ
สัญชาติเมียนมานั้นทางประเทศไทยได้ไปเจรจากับทั้ง
จริง ๆ แล้วเจรจากับทั้ง สาม ประเทศแล้วล่ะ
ว่าทั้งเมียนมา ลาว กัมพูชานะครับเจรจาเรียบร้อยแล้วว่า ลาว กัมพูชา
ประเทศต้นทางจะเข้ามาดำเนินการตรวจสัญชาติให้กับคนของเขา

ครับซึ่งจริงในขั้นตอนแรกที่เมื่อได้บัตรชมพูแล้วเนี่ย
เขาจะต้องกลับไปไปทำเอกสารหนังสือเดินทาง
หรือหนังสือเดินทางชั่วคราวแล้วคนนี้กลับมาทำงานใหม่ได้
โดยเมียนมาร์เนี่ยส่งทีมเจ้าหน้าที่เขามา
ตั้งศูนย์ตรวจสัญชาติ ในประเทศไทย ฮะ

เมียนมาดำเนินการแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม

เปิด หกสิบ ในพื้นที่ ห้า จังหวัดที่มีคนงานเยอะๆ

แล้วก็ให้คนงานที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียง

ขณะนี้เอาเฉพาะแรงงานเมียนมาก่อนนะครับ
พวกที่ไปพิสูจน์สัญชาติเสร็จแล้ว

เพราะว่าการผ่อนผันในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ

ครับ ขณะนี้ทางทางเมียนมาเนี่ยก็ได้ดำเนินการพิสูจน์สัญชาติไปแล้วประมาณ สองแสน
วันหนึ่งเนี่ย แต่ละศูนย์เนี่ยสามารถที่จะทำงานพิสูจน์ได้ประมาณกี่รายครับ
ศักยภาพของทางเมียนมาจะดำเนินการได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน

ดังนั้นตรงนั้น หกสิบ ก็ หกสิบห้า สามสิบ ก็ประมาณ สามพัน คน
ทุกคนอยากไปหรือว่าลังเลไม่อยากไป
ยังไงที่ผ่านมา มีทั้งสองส่วน ครับ ก็มีทั้งสองส่วน มีทั้งสองส่วน แต่ก็จะแนะนำว่า
ไปเถอะ ฮะ อ่าไปไปต้องรีบไป ไม่ไปใช้เวลานานแค่ไหนลางานไปวันหนึ่งพอไหม ไม่ไม่ต้องรีบไปแล้วครับไม่ใช่ ว่าต้องไปเถอะนะครับ ต้องรีบไปดำเนินการตรวจสัญชาติเพราะกระบวนการตรวจสัญชาติไม่ได้ยุ่งยาก

ชมพูชาวเมียนมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวประเทศอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไปตรวจสัญชาตินี่นะครับ

เดินไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส

ไปแจ้งความประสงค์ผมจะไปเข้ารับการตรวจสัญชาติ
เพื่อไปชำระค่าธรรมเนียมการตรวจสัญชาติ

เพราะว่าทางเมียนมาร์ได้ตกลงไว้กับ เคาน์เตอร์เซอร์วิสอ๋อเห รอ
ไปที่เซเว่นเอเลเว่นแจ้งว่า

ชำระเงินค่าธรรมเนียมการตรวจสัญชาติ

เสียค่าธรรมเนียมให้เซเว่นสิบบาท อ้าว

มีรายชื่อกด เลขกด เลขสามหลักไป อ่าฮะอ่า

ก็จะแจ้งไปว่าท่านสะดวกไปที่ศูนย์ไหน

อยู่สมุทรปราการ ก็แจ้งบอกว่า ไปที่สมุทรปราการ
หรือถ้าอยู่จังหวัดอื่นนะครับไปอยู่จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับ
เดินทางมาสมุทรปราการสะดวก หรืออยากจะมาที่สมุทรสาครก็ไม่ว่า ฮะ

เอาละได้ได้ใบนี้แล้ว
ก็ทางชำระเงิน สามร้อยสิบ บาท อ่า
ก็จะทางเซเว่นก็จะปริ้นใบเสร็จออกมาให้
ในใบเสร็จจะระบุศูนย์ที่จะ แล้วก็จะระบุวันนัดไปให้ด้วย ว่าจะไปที่ไหน
วันนัดไปให้ด้วย เผื่อจะไม่ได้ประเด็งประดังกันไม่ได้ไม่ได้ โอเควัน นัด ไปให้ด้วยว่า ใช่ครับ ถูกต้องครับ

เหมือนกับบัตรคิวไป นะ ครับนะ เนี่ยชำระเงิน นะครับ อ่า อ่าอ่าอ่า ฮะ
ในกรณีนี้นะครับถ้าอยู่ถ้านายจ้างอยู่ในเขตจังหวัดเดียวกันกับศูนย์ที่ตั้งอยู่
ถึงวันนัดท่านก็พาคนงาน เอาบัตรชมพูกลับไปเสร็จเนี่ย

จริงแล้วเนี่ยเราอยากจะให้พาไปแต่ถ้านายจ้างติดภารกิจไม่พาไป
ให้แรงงานไปเองก็ได้ที่กลัวว่าแรงงานจะไปไม่ถูก อ๋อ
จะมอบอำนาจให้ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่านายจ้างต้องไปเอง จำเป็นใช่ครับ
นายจ้างต้องเอาอะไรไปมั่งของนายจ้าง
ในศูนย์ตรวจสัญชาติณขณะนี้ นะครับ ณขณะนี้เนี่ยณ ขณะนี้
นายจ้างยังไม่ต้องเตรียมหลักฐานอะไรเพราะว่าเขาตรวจสัญชาติให้คนของเขา อ๋อ
แต่ถ้าอยู่จังหวัดอื่นที่ไม่ได้เป็นจังหวัดที่มีศูนย์เนี่ย
ขอให้ไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเสียก่อน
เพื่อขอหนังสือรับรองการออกนอกเขตพื้นที่จังหวัด
สมมุติว่าอยู่สมุทรสาครมีศูนย์
สมุทรประการ มีศูนย์ สมุทรปราการมีศูนย์ นายจ้างอยู่ที่ศูนย์ไม่เป็นไร
แต่ว่าพวกที่ฉะเชิงเซาแถวแถวนั้น ไปไปที่สำนักงานกรมการจัดหางานก่อน สำนัก

ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่สารกลางนั่นแหละ

ใกล้เคียงอยู่แถวนั้นไปแจ้งเขาว่า
จะเดินทางไปพิสูจน์สัญชาติที่สมุทรปราการ
อ๋อ ฮะ อย่างนี้ครับนะ เพื่ออะไรครับ
เนื่องจากว่าคนที่ถือบัตรชมพูนั้นเป็นแรงงานที่หลบหนีเข้าเมืองมา
และได้รับการผ่อนผันให้อยู่ในประเทศ

มีเงื่อนไขกำหนดเอาไว้
อนุญาตให้อยู่ในเขตท้องที่จังหวัดนั้น เท่า อ๋อ

จะเกิดปัญหาเจ้าที่ตรวจสอบอ้าวคุณออกมานอกเขตผิดเงื่อนไข

คือถ้าลูกจ้างมีความสามารถคล่องแคล่วที่จะไปเองได้ไปเอง

แต่ว่าถ้าลูกจ้างเพิ่งมาใหม่ยังเงอะเงอะงะไปไหนไม่ถูก
นายจ้างควรจะพาไปหรือมอบหมายให้คนที่สะดวกพาไป

แต่ไม่ได้แปลว่าไปแล้วจะต้องไปเซ็นสัญญาไม่มี

ได้เอกสารที่เรียกว่า Certificate of Identity กับเรียกง่ายๆเรียกย่อๆว่า ซี ไอ เป็นเอกสารประ ฮะฮะ อ่าฮะ
จำตัวของคนที่ออกให้แทนหนังสือเดินทาง ให้กับคนงาน นะครับในขณะนี้เมื่อออกแล้วเนี่ยนะครับนะครับ อ่าอ่าอ่า ฮะ

เพื่อจะไปติดต่อที่ตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ในจังหวัดนั้น

ก๊อกสองเนี่ยเอาใบที่ได้รับการรับรองมา

ไปตรวจตรงตาคือได้ไปเรียกว่าง่ายว่าไปตีวีซ่านั่นแหละ

ตมขณะนี้มีเกือบจะทุกจังหวัดแล้วล่ะนะครับ

ไปที่ตมไปบอกเขาเขาจะรู้เลย
มาประทับตาตรวจลงตาวีซ่าก็ใช้
ซี ไอ ที่ได้มา กับบัตรชมพูไปแสดง ฮะ

การตรวจดวงตานั้นโดยปกติถ้าเป็นคนต่างด้าวทั่วไปนะครับ
จะเสียค่าธรรมเนียมการตรวจดวงตา สองพัน บาท
แต่สำหรับแรงงานสามสัญชาติประเทศไทยเราใจดี

ประทับตาอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
เท่ากับบัตรชมพูที่มีอายุอยู่

ได้ใบจากตมแล้วจบแล้วยัง

ไปติดต่อที่จัดหางานจังหวัดเพื่อขอเปลี่ยนใบอนุญาตทำงาน
เสียค่าเสียค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนร้อยเดียว

เปลี่ยนเพื่อจะเปลี่ยนใบอนุญาตทำงาน
เพื่อจะรองรับการอยู่ต่อ

ประมาณเดือนสิงหาคม

คู่กับศูนย์ตรวจสัญชาติของเมียนมา

แปลว่าไอ้สองขั้นตอนหลังเนี่ย
กับศูนย์ตรวจสัญชาติไปอยู่ที่เดียวกัน

ผมไม่ต้องไปสองหนสามหนก็รอสิงหาได้ไหม

แต่ถ้าต้องการเร็วก็ไปก่อนได้

ก็เดินต่อไปให้ตมตรวจลงตา

อันนี้ใช่ไหมที่รัฐบาลบอกว่า

เดี๋ยวไอ้ไอ้มีทุกจังหวัดเดี๋ยว step

หน่วยงานของราชการไทยเนี่ย
จะไปอำนวยความสะดวกคู่ขนาน

พวกที่ไม่มีอะไรเลย

กัมพูชาก็จะเข้ามาตั้ง

แล้วมาตั้งศูนย์เดียวอยู่ที่จังหวัดระยอง

ดำเนินการให้กับคนงานที่อยู่ในกลุ่มภาคประมงก่อน

สมมุติว่าคนในกรุงเทพเนี่ยนายจ้างที่อยู่กรุงเทพ
ลูกจ้างทำงานที่บ้านมีใบชมพูเป็นกัมพูชา
เขาควรจะไปที่ระยองตอนไหนถึงจะสะดวก
จะไปตอนไหนถึงสะดวกเนี่ยนะครับ

แต่นะครับกัมพูชาเนี่ยจะดูสถานการณ์ตอนที่เขาเข้ามาก่อนในช่วงแรก
หลังจากนั้นเนี่ยทีมของเขา ยี่สิบ ทีมเนี่ย
ถ้าพื้นที่จังหวัดไหนที่คิดว่าเขาควรจะเข้ามาอำนวยความสะดวกได้
เขาจะส่งมาในลักษณะของการโมบาย

จะส่งทีมโมบายมาตั้ง

รับปากแล้วว่าเดือนสิงหาเช่นเดียวกัน
จะมาตั้งศูนย์ตรวจสัญชาติหนึ่งแห่ง

ที่ไอทีสแควร์ตรงหลักสี่ พลาซ่าอ๋อ

คนงานลาวเนี่ยในประเทศไทยที่รับการผ่อนผัน

ตัวเลขทางราชการของกัมพูชาที่ถือบัตรชมพู

ตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สี่แสนคน

ฉะนั้นลาวจะมาจุดเดียว ไอ ที Square

แล้วหน่วยงานของราชการอีกสองหน่วย

นี่สำหรับคุณปัดชมพู ครบทั้งสามสัญชาติ ฮะ
เอาล่ะทีนี้พักแล้วเดี๋ยวกลับมา
พวกที่ลูกจ้างไม่มีอะไรเลยทำยังไง

ผมยังอยู่กับคุณพิชิตนินทองคำผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางาน

พวกที่ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเนี่ยทำยังไง
ทางราชการทางกระทรวงแรงงานโดยนะครับ
ทางกระทรวงแรงงานจะเปิดศูนย์ รับคำขอนะครับ
การจ้างคนต่างด้าว ศูนย์รับคำขอการจ้างคนต่างด้าว
เพราะคนต่างด้าวที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะขณะนี้
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่ นะครับใช่ใช่

ประเมินกันจำนวนมากเนี่ยแหละครับนะครับ
เราเปิดศูนย์รับคำขอในทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ทุกจังหวัด ไปที่ไหน ครับ นะฮะ
ในพื้นที่ถ้าไม่มากนักก็อยู่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด
ถ้าในจังหวัดที่คาดว่าจะมีคนจำนวนมาก
ก็ที่ทางผู้ว่ารายการจังหวัดได้ประกาศกำหนดพื้นที่นะ ครับ ฮะ
ในกรุงเทพมหานครนี่จะเปิด สิบ จุดกระจายอยู่ตามพื้นที่

จุดนะครับที่กระทรวงแรงงานนะเป็นหลักละหนึ่งจุดแล้วล่ะครับ นะครับ อ่าฮะ
และพื้นที่เช่นในช่วงเวลานี้นะครับ
เราจะเปิดดำเนินการในการรับคำขอของนายจ้าง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม
ก็วันพรุ่งนี้ วันจันทร์วันจันทร์ที่จะถึงนี้
ถึงต้นเดือนวันที่เจ็ดสิงหาคมสิบห้าวันแล้วโอ้สิบห้าวันพอหรือ
นะครับ ในช่วง สิบห้า วันนี้ จุดประสงค์คือต้องการให้นายจ้างที่มีแรงงาน
ที่อยู่กับตัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ฮะ
ท่านสามารถกรอกแบบคำขอซึ่งเป็นกระดาษหน้าเดียวเนี่ยแหละครับ
นะครับนะเอามายื่นให้เจ้าหน้าที่ ที่ศูนย์ที่เปิดเนี่ยสิบแห่ง
ในกรุงเทพหรือที่ต่างจังหวัดถ้าอยู่จังหวัดไหนก็จังหวัดนั้นแหละฮะฮะ

ตรงนี้นายจ้างเข้ามาเกี่ยวสมมุติบ้านนายสุภาพ

นายสุภาพติดภารกิจมอบหมายให้ลูกชายเป็นคนไปกรอกแทนโดยนายสุภาพมอบฉันทะได้ไหม

อ๋อ นะหรือถ้าไม่ได้ไม่ไม่มีแบบ ไปที่ศูนย์ก็มีแบบเตรียมไว้ให้
หรือถ้าคนที่มีความรู้ทางไอทีมากหน่อย สามารถกรอกลงทะเบียน ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ อ๋อ

เราเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่เจ็ด
ก็แปลว่าไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเอาลูกจ้างไป
ใน ครั้งแรกขั้น ตอนแรกนี่ท่านไม่ต้องพาลูกจ้างไปขั้นตอนคำขอเนี่ย
นายจ้างท่านใช้แบบคำขอที่โหลดออกมามีหนึ่งคนถ้ามีสิบคนก็กรอกสิบ สิบ สิบแบบ
แต่เอกสารของนายจ้าง ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวถ่ายสำเนานะครับ
เพื่อจะได้รู้ว่านายจ้างชื่ออะไรแล้วก็จะได้มีเลขที่อยู่

ยื่นคำขอจ้าง คนต่างด้าว ฮะ ที่ว่านี้
เห็นว่าในกรุงเทพเนี่ยจะมีสิบจุด
ใช่ครับมี โต๊ะรับคือจุดหนึ่งจะมีโต๊ะรับประมาณสามสิบโต๊ะ อืม

เราคาดการณ์ว่าวันหนึ่งเนี่ยในแต่ละจุดเนี่ยที่ศูนย์เนี่ยจะรับได้ประมาณสัก สองพัน คน
สองพัน แบบนะครับไม่ใช่สองพัน คนฮะ
นายจ้างบางรายอาจจะมีลูกจ้างสามคนห้าคนสิบคน
ทีนี้คนที่อยากรู้ว่าบ้านผมอยู่เขตนี้

ในเราจะ เราประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ
แล้วก็ถ้าสะดวกที่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ไปที่
ไปที่นั่นไม่ว่าจะข้ามเขตกันไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่จำเป็นต้องอยู่เขตนั้นเขตนี้เอกสารที่เตรียมไป
บัตรประชาชนนายจ้างที่ถ่ายสำเนาเนี่ย นะหนึ่งใบฮะ ฮะ
รูปถ่ายสองนิ้วของคนต่างด้าว ของคนต่างด
ใบต่อหนึ่งลายสามรูปนะต่อหนึ่งลาย
นิ้วนะ สองนิ้วใช้สามรูป ต่อหนึ่งลาย ใช่สอง สามรูปหนึ่งลาย
ติดไว้กับใบรับคำขอหนึ่งรูป
เอาล่ะนี่พวกที่ไม่มีอะไรเลย

ตอนที่หนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า
จำนวนคนที่มายื่นจะทั้งหมดเท่าไหร่

ในขั้นตอนที่สองที่นี่จะยุ่งยากหน่อยละ
นะครับเพราะคนไม่มีอะไรจะทำให้มันถูกก็จะมันก็จะลำบาก
ขั้นตอนที่สองเนี่ยเจ้าหน้าที่หลังวันที่เจ็ดสิงหาไปแล้วเนี่ย
เจ้าที่จะเอาแบบต่างที่อยู่ในเขตพื้นที่เนี่ย
มาแยกมาคัดกรองเราเรียกว่าคัดกรอง
เพื่อพิสูจน์ทราบความสัมพันธ์ของการเป็นนายจ้างลูกจ้าง
เพราะเราป้องกันคนที่สวมรอยที่จะมาพาคนมาอะไร

ในแบบนั้นนะขอให้มีการกรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจน

ขอนัดเชิญพี่สุภาพพาคนงาน
ไปดำเนินการคัดกรองสืบทราบความสัมพันธ์
ที่สำนักงานจุดใดจุดหนึ่งที่เราจะแจ้งให้ทราบ

นายจ้างต้องพาคนงานไปแล้วครับ อ่า ทีนี้ไปถึงก็โอ้ยลูกจ้างคนเดียวอ้าวพี่ เอาละเอาละครับไม่เป็นไร อ้าว
จ้างเขาไว้เมื่อไหร่ ก็เอ้าเธอมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ บางทีพูดกันสองคำก็จบ ฮะ ฮะ
พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นนายจ้างจริง

ใช่ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะออกหนังสือรับรองให้ ฮะ

ทีนี้แหละครับก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สาม
เหมือนกับบัตรชมพูแล้ว อ๋อ

ฉะนั้นพวกไม่มีอะไรเลยเนี่ยห้าขั้นตอน
พอไปถึงพอไปขั้นตอนที่สามเหมือนบัตรชมพู
แต่จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือทางของประเทศลาว
สำหรับคนกลุ่มที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนี้
เขาไม่ดำเนินการตรวจสัญชาติให้คนของเขา

เพื่อไปทำเอกสารแล้วนำแล้วนำเข้ามาเป็น

กัมพูชาในเบื้องต้นก็ใช้ศูนย์ตรวจสัญชาติของระยองนี่แหละ
และก็กระจายอย่างที่ผมบอกเขามีอยู่ ยี่สิบ ทีมนะ

ใช่ครับอ่าขั้นตอนที่สามนี่เหมือน
เพียงแต่ว่าเอาอย่างนี้นะครับสรุปนะ
พวกที่มีใบชมพูอยู่แล้วเนี่ยลัดสองขั้นตอนแรกไป
พวกที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยต้องเริ่มหนึ่งกับสองก่อน
แล้วไปทำสามสี่ห้าเหมือนกับพวกใบชมพู
ซึ่งทางเมียนมาร์แค่บัตรชมพูเขาก็ทำไม่ทันอยู่แล้ว
เอาเดี๋ยวก่อนลืมถามเรื่องเงิน ลืมถามเรื่องเงิน พวกที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งไปยื่นแบบคำขอไม่เสียค่าใช้จ่าย อ่า
ขั้นตอนที่สองพาคนงานไปตรวจความสัมพันธ์สืบทราบความสัมพันธ์
ขอรับเอกสารมา ไม่เสียค่าใช้จ่าย ฮะ
ทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรที่เขาบอกว่าต้องไปตรวจสุขภาพอะไรไม่มีเหรอ?

ขั้นตอนที่สามกรณีเมียนมากับกัมพูชานะครับ
ก็ไปชำระเงินที่ของเมียนมานี่สามร้อยบาทนะครับ
ขั้นตอนที่สามนะครับ แต่สำหรับของกัมพูชาจะ ต้องแยกกันนะครับ ฮะ
แล้วก็ตรวจดวงตาเสียค่าตรวจดวงตาห้าร้อยบาท
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปโรงพยาบาลไปที่จุดเขานั่นแหละ
เสียค่าตรวจสุขภาพที่กระทรวงสาธารณสุขจะจัดทีม โมบายลงไป เอา เอาล่ะ
ทีนี้คำถามอาจจะวันนี้อาจจะไม่ได้ดูรายการ

มีที่ไหนที่ให้เขายกหูไปแล้วได้ข้อมูลอย่างที่เราคุยกันไหม
สายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่ง
คนตอบหรือเครื่องตอบ คนตอบ นะฮะคนตอบครับ มีเจ้าหน้าที่ตอบถ้า
ถ้าเป็นคนเมียนมาจะมีเจ้าที่ที่พูดภาษาเมียนมาได้
มีคนถ้าเป็นลาวก็พอคุยกันภาษาไทยได้
ถ้าเป็นกัมพูชาก็จะมีเจ้าที่ที่พูดภาษากัมพูชา
ฟังแล้วเข้าใจเลยนะว่าพวกที่มีบัตรชมพูอยู่แล้ว
ท่านจะต้องทำยังไงลูกจ้างท่าน
คนที่ไม่มีบัตรชมพูเลย ไม่ยังมีใบไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ย
ควรจะต้องทำยังไงแต่เอาละ ถ้าฟังไปผ่านผ่านแล้วแหม
ตรงนั้นยังคล่องใจตรงนี้ยังคล่องใจให้หมุนไปที่
สายด่วนหนึ่งหกเก้าสี่ ของกรม การชนะหนึ่งหกเก้าสี่จดจดไว้
งานหรือถ้าอยู่ที่จังหวัดติดต่อไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด
ทุกจังหวัด หรือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานครับ
ที่อยู่ในจังหวัดนั้นทุกแห่งจะให้ข้อมูลได้ทั้งหมดครับ ครับครับ
ครับและท่านผู้ชมครับนี่คือขีดเส้นใต้วันอาทิตย์
ชัดเจนมากจากผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางาน
ของกระทรวงแรงงานคุณพิชิตนินทองคำ
ขอบพระคุณท่านที่มาเป็นแขกเชิญฮะ ท่านผู้ตรวจกับผมลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ